ครับขอบคุณมากฮะ ท่านขุนมาจากยุคสมัยนู่นเลยต้นรัตนโกสินทร์เลยค่ะ

แต่คุณวรพรสวยจริงครับวันนี้นะครับเพราะว่า
คุณวรพรบอกว่าไม่ได้ลอยกระทงมาแล้วปีหนึ่งเต็ม

ปีนี้ได้ลอยแล้วแล้วก็เชื่อว่าหลายท่านคงจะตื่นเต้นกับวันลอยกระทงวันนี้นะคะ
วันนี้หลายท่านก็หยิบชุดไทยมาสวมใส่กัน
แล้วก็ปีนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่แตกต่างจากทุกปีนะคุณณัฐพงศ์
เพราะว่าเราก็สวมชุดไทยสวมหน้ากากอนามัย
นั่นหมายความว่านี่คือก็ลอยกระทงที่ต่างจากทุกปีจริงนะ
แม้ว่าผลโพลออกมาจะบอกว่าคนอาจจะยังมีความกังวลอยู่
ว่าจะออกไปแล้วเดี๋ยวจะติดเชื้อโควิดสิบเก้าอะไรหรือเปล่า
แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าแต่ละท่านได้รับวัคซีนแล้ว
หรือมีการป้องกันตัวเองล้างมือบ่อยสวมหน้ากากอนามัย
ระยะห่างผมว่ามีความสุขได้ในวันลอยกระทง
ก็จะต้องไปด้วยกันนะประเพณีทั้งเศรษฐกิจ
แล้วก็เรื่องของโควิดสิบเก้า นะคะ ครับ
มาดูเรื่องลอยกระทงฮะโอ้โหดาราเขาจัดกันเต็ม
เพราะว่าปีหนึ่งเต็มเกือบสองปีที่ไม่ได้ลอยกระทง
ฉะนั้นแต่ละคนนะครับไม่มีใครยอมใครเลย
เราเริ่มกันที่คุณพิงกี้สาวิกานะฮะ
นี่แหละครับมาในชุดนางนพมาศ
สวยสะกดทุกท่วงท่า โอ้ โห เป็นยังไง ล่ะ โอ้โ ฮ
แล้วดูฉากหลังเข้ามากโอ้โห
คือแต่งองค์ทรง เครื่องแบบเต็ม ที่ เต็มยศ ค่ะ ค่ะ
ลอยกระทง จัดใหญ่ก่อนใครหอบหิ้ว ค่ะ
เอากระทงใบสวยมาเดินริมวัดพระแก้วนะครับ
แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดียก่อนใครเลยฮะ

นี่ไปสถานที่เลยแต่งตัวจัดเต็มเลยนะคะโอ้โห
เอามาดูคุณปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์กันบ้างนะครับ

จะไปลอยกระทงคืนนี้ในแคปชั่น
บอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวหนู

คนคูเขาลอยกันคนเดียว
อันนี้ก็จะเป็นประมาณว่า

ก็เพิ่งจะโสดอีกครั้ง

เช่นเดียวกับคุณมินพิชยานะครับ

โอ้โหสวยจริงจริง นี่ฮะโอ้โห สวยมาก

เงือกน้อยมาลอยกระทง
ผมว่าคงจะมีคนอยากลอยกระทงกับคุณมีนเยอะเลยนะครับ

มาดูสองสาวสวยดีกรีทั้งนางงามแล้วก็นางแบบคนดังนะครับ

จับคู่กับคุณจีน่าเดอะเฟสนะครับ
ในชุดนางนพมาศยุค สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
คือถ้าสังเกตดูดีนะ
ผมที่กล้าวเป็นรูปอะไรครับ

เป็นกระทงครับแล้วเอาออกมาได้เหรอโอ้โห
คือสามารถถอดออกมาแล้วก็ลอยไปได้ด้วย
นี่คิดมาอย่างดีนะคะเนี่ยแล้วดูการถ่ายทำ
ครับแต่ที่สุดสุดสุดของวันนี้มีคนดูเยอะ

ต้องยกให้กับดาราสาวสุดเซ็กซี่

เจ้าคว้าชุดไทยมาเล่นเวคเซิร์ฟครับ
แล้วก็โชว์ลีลาพริ้วไหว เก่งมากอะ
อินเทรนด์สุดแล้วอินเทรนด์สุดแล้ว
ก็ได้แถมคอนเทนต์ก็ได้ฝีมือก็ยิ่งได้
แต่ขอเตือนนะครับนี่คือความสามารถเฉพาะตัวนะฮะ
ใครเล่นเวคเซิร์ฟไม่เก่งละห้ามเรียนแบบเด็ดขาด

เรียกว่าสร้างความฮือฮาไปตามกันเลยนะคะ
เราปิดท้ายกันที่สีสันวันลอยกระทงด้วยแฟชั่นชุดไทยน่ารักน่ารักจากพวกน้องๆทายาทตัวจิ๋วนะฮะ

นี่ไม่ไม่ต้องบอกก็รู้บ้างว่าลูกใคร

ลูกขุนช้างคุณชาคริสฮะน้องโพแต่งเป็นขุนช้างที่พ่อแสดงในละครเลย

นี่หน้าเหมือนพ่อพ่อกับแม่เหมือนกันเลยนะ
หน้านี้ ผสมกันดีจริงแต่ทรงผมได้ได้คุณพ่อเลย

น้องกวินน้องกวินลูกชายของคุณศรีริต้ากับคุณกรนรงเดช
ที่มัดจุกมาเป็นกุมารน้อยน่ารักซะละเกินนะครับ
รวมถึงน้องนาตาชาลูกสาวเจ็ดเดือนของคุณฟลุ๊กเกลิกพลนะครับ
น้องเนล่าฮะลูกสาวแก้มยุ้ยของคุณพ่อ
นัทเทพหัสดินณอายุทยา
คือต้องบอกว่าเหล่าดาราก็ทำให้สีสันการลอยกระทงปีนี้นะฮะ
ก็ดูแล้วแม่ มีความสนุกสนาน คึก ครื้นนี่ น่ารัก นะคะ
เราก็ได้เห็นชุดไทยแบบหลากหลายเลยค่ะเด็กก็สวมชุดไทยน่ารัก
นี่ค่ะนี่คือบรรยากาศวันนี้นะคะลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
เราก็ยังอยู่กับบรรยากาศที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
วันลอยกระทงเนี่ยหลายคนก็จะนึกถึงภาพ
ลอยกระทงในบรรยากาศดีค่ำคืนของฤดูหนาวแหละนะคะ
แล้วก็น้ำใสสวยนะคะแต่ปรากฏว่า
ลอยกระทงที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ
วันนี้ก็เรียกว่ามีการแชร์ในโลกโซเชียลเยอะทีเดียว
เพราะว่าน้ำที่เขาบอกว่าจะไปลอยกระทง
หลายคนไปเห็นแล้วแอบพังงะออกมาค่ะ

กระทงมันไปไม่ได้นะเนี่ย ดูน้ำเน่าขนาดนี้ อี
นี่แหละค่ะนี่เป็นคลิปที่ไปอยู่ในโลกออนไลน์
คือถ้าเห็นแบบนี้คนก็พูดไปทำทำนองเดียวกันนี่แหละค่ะ
ว่าโอ้โหสภาพแบบนี้ไม่กล้าลอยอะนะคะแล้ว

นี่คือที่คลองสมทวินเทศบาลเมืองมหาสารคามนะคะ
แล้วข้างบนเนี่ยเขาก็จัดไฟสวยงามจัดพื้นที่สวยงามเลยเนี่ย
เตรียมที่จะมีการลอยกระทงกันในคืนนี้
แต่สภาพน้ำอย่างที่เห็นแล้วก็ มีการ อยู่ในโลกออนไลน์ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ เอื้อ
แต่ก็ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินนะคะจากภาพที่เราเห็นตรงนี้นะคะ
คนเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากจริงนะคะ
ในข้อความที่หลากหลายในธรรมนองที่ว่าไม่กล้าลอย

แต่วันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้

เนี่ยผู้สื่อข่าวไปก็เป็นอย่างนี้จริง

แล้วสิ่งที่เราเห็นเพิ่มเติมก็คือว่า
เราเห็นเจ้าหน้าที่เทศบาลนะคะ
ของที่คลองสมทวินเทศบาลเมืองมหาสารคามเนี่ย
เขากำลังตักไขมันข้างบนออก
ตักช้อนไขมันขึ้นจากน้ำนะคะ

นางสาวเบนเจวันเหล่าศรียง

คลองนี้สกปรกสูงมากเลยนะคะเมื่อก่อน

ลอยกระทงปีนี้นายกเทศมนตรีอยากให้คลองนี้สวยงามน้ำใสค่ะ
ก็เลยใส่สารตกตะกอนลงไปในน้ำไอ้
ตัวสารนี้มันจะช่วยจับสารอินซีและโลหะหนักต่าง
ปนเปื้อนอยู่ในน้ำมันก็จะจับตัวและตกตะกอน
เดี๋ยวคืนนี้น้ำจะใสปิ๊งเลยแต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการเซ็ตตัวพอสมควร
ที่เราเห็นมันคือการจับตัวของสารเคมี
ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำค่ะ ต้องขออภัย
พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองมหาสารคามทุกท่านด้วยนะคะที่เหตุให้ตกใจแล้วก็เกิดความวิตกกังวลว่าเกิดอีหยังขึ้นกับคลองสมทบินนะคะก็ก็บ่บ่บ่ได้บ่ได้เป็น สารที่เป็นอันตรายต่อต่อสิ่งแวดล้อมนะคะเป็นสารตกตะกอนนะ
จะใสแบบข้างหลังใช่ไหมคะเนี่ยโอ้โห
เขาตอนนี้คือเขาก็ช้อนสารที่มันเหมือนกับจับตัวขึ้นมาอยู่ผิวน้ำเนี่ยช้อนออก
เขาบอกว่าค่ำคืนนี้นะคะประชาชนในเทศบาลเมืองมหาสารคาม
ลอยกระทงได้ค่ะอย่างปกติเลย
น้ำก็จะใสเพราะเดี๋ยวเขาจะเอาข้างบนนี้ออกไป อ่า